มาแน่มาแล้วจ้าโค้งสุดท้าย

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้
เดี๋ยวจะมีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นในเมืองไทย
อาจจะเป็นเชอรี่แจ๊กกะรีนขวัญหรือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เป็นไปได้นะ
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงก็ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเขามีเลขมงคลมาฝากกันแบบโค้งสุดท้าย

ขอเอาคลิปเก่ามาโพสต์ใหม่อีกครั้ง

กับคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปทำบุญที่วัดโป่ง

ภายในวัดแห่งนี้เนี่ยเขามีพระฤษีประดิษฐานอยู่

เลขทูปห้าแปดแปดนะยังไงก็ขอให้งวดนี้

แม่บัวผัน เออ

ลูกทุ่งสาวตัวแม่ตัวมัมให้โชคมา
เรไรไลฟ์สด

ขอพาแฟนคลับไปทำบุญขอโชคที่วัดลำบัวลอย

ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตอนนี้สายมูเขานิยมไปกันคุณผู้ชม

ว่ากันว่าจะเป็นการช่วยขจัดปัญหาอุปสรรคต่าง

พร้อมกันนี้เจ้าตัวก็ยังได้ทำการล้วงลูกปิงปอง

นักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้น้องกริมกอย
บอกเลยนะคะเมื่อวานมาโปรโมทเพลง

วัยรุ่นอยู่เลยมีลูกมีลูกแล้ว
น้องลูกแก้วนะคะเป็นลูกเทพมาด้วยค่ะ

ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตั้งแต่มีน้องลูกแก้วค่ะ

โชคลาภก็มาชื่อเสียงก็มี

ว่าวันนี้ก็มาฝากนะคะฝากตัวเลขค่ะ

เป็นเลขอะไรนั้นฟังชัดๆจากน้องกิมกอยเลยค่ะ เหรอ ตรงนี้มี หกหกแปดสาม หกหกแปดสาม หกหกแปดสาม ช่วยแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ ให้โชคทุกท่าน
เลยนะคะวันนี้ เอาล่ะ เอาแล้ว

ตุ๊กตา สุดยอดไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ไม่แน่นะน้องลูกแก้วอาจจะให้โชค
แฟนบันเทิงไทยรัฐ อันนี้เป็น number ที่ติดอยู่ที่ตัวน้องหรือเปล่า ใช่เออนะคะ
หกหกแปดสาม นะคะ ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าดีเจบุ๊กโกะค่ะ
ภาพมาขนาดนี้นะคะก็ต้องล้วงหายจับเลขไปเลยสิคะ
โลเคชั่นก็คือหน้าศาลแม่ย่าตะเคียนศรี วิลาไลค่ะอะจ้ะ
และเลขที่ได้นั้นก็คือคุณผู้ชมดูพร้อมกัน
ว้าว สองเก้าศูนย์ เออหรือว่าหกไหมหรือว่าสองเก้าศูนย์หรือ
องศูนย์เก้า แล้วแต่เลยตามใจชอบค่ะ ผ่านนี่แหละ
มาคนนี้ดีกว่าคนนี้ก็เห็งปัง ยังไง
น้องนนอินทนนท์นะคะนักแสดงจาก ใช่นักแสดงหน้าใหม่
จากละครแก๊งป่วนสืบข่าวจากไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยค่ะ
คลิประบายความเศร้าปนงงค่ะ
โลโก้รถยนต์ของตัวเองเนี่ยถูกแงะไปโดนขโมยไป
ว่างั้นแหละคุณผู้ชมผ่านมาไม่กี่วันค่ะ
ล่าสุดรถของนนท์ยังโดนขโมยทะเบียนรถด้านหลังไปอีกค่ะ

งานนี้เจ้าตัวรีบไปแจ้งความเลยนะคะก่อนเอาเลขทะเบียนไปซื้อลอตเตอรี่
บอกว่าพี่แซคเผื่อหนูจะฟาดคอบ้าง เสียไปแล้วก็ต้องได้อะไร
ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาไหมเลขอะไรไปฟังหน่อยค่ะ
รอบที่แล้วข้างหลังหายรอบนี้ข้างหน้า
เลขทะเบียนอะไรอะ เอออุ้ยบอกได้เหรอ บอกได้สิ
สามสองเก้า แปดสามสองเก้า
เป็นระวิงเลยนะ ชัดเลยคุณผู้ชมนนท์ชอบอยู่เฉยๆนะ
แล้วคนแบบเรื่องชอบมาหาเขาเองนะ ใช่
ลินตั้งใจจดเลขมากเลยนะจ๊ะ ใช่จ้ะเพราะว่า
ลืมไปยังไม่ได้สรุปบอกแฟนๆเลย เออเป็นยังไงบ้างล่ะที่ผ่านมานะคะบอก
ที่ผ่านมานะคะมีเลขปังบอสโจ
เก้าหกสี่ แล้วก็ เก้าห้า ไม่รู้ใครทันหรือเปล่านะคะ
มีเลขของคุณอายอดรักสลักใจวันที่สิบด้วยนะคะก็
เจ็ดสามแปด มีเลขอายุมีเลขพศมีเลขแบบโอ้โหปังมากนะคะ
เป็นว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้จงรวย